ดูเรื่องงานศพงานนี้กันหน่อยนะคะ
เป็นงานที่ครูโรงเรียนวัดเกาะลอยค่ะจัดงานศพให้กับคุณแม่นะคะ
ปกติแล้วสิ่งที่จะเจอในงานศพก็จะมีพวงหลีดนะ
แต่ที่งานศพนี้มีถุงยางชีพค่ะ
เขาบอกว่าหลังจากที่จัดงานศพแล้วอยากจะทำบุญต่อเลย
ก็คือใครที่มาร่วมงานที่เป็นคนยากคนจนอยู่แถวนั้น
มารับถุงยางชีพไปเลยถือว่าเป็นการทำบุญให้คุณแม่ไปในตัวนะคะ
เป็นนี่เป็นบรรยากาศที่ศาลาคณรักสันติภายในวัดเขาเหลือจังหวัดราชบุรีค่ะ
นางกรชายาสุพิมพ์จ้อยเป็นคุณครูวัดเกาะลอยนะคะ

คุณแม่ชื่อว่านางหงพิมพ์จ้อยอายุเก้าสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัววันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
มีการจัดตกแต่งหีบศพด้วยถุงยางชีพแทนดอกไม้สด
ซึ่งก็มีทั้งหน้ากากอนามัยมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

คุณครูบอกว่าที่จัดตกแต่งแบบนี้อยากจะอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่
หลังจากเสร็จงานจะแจกถุงเนี่ยถุงยางชีพ
ถ้าครบกำหนดทำบุญหนึ่งร้อยวัน
จะจัดอีกจัดถุงยางชีพแบบนี้
เจ้าของร้านราชบุรีหีบทอง

บอกว่าเจ้าของงานถือว่าไอเดียแปลกใหม่ไอเดียสร้างสรรค์

ที่ผ่านมาทางร้านเคยจัดงานศพตกแต่งหน้าหีบศพ

นะบางคนก็จัดแบบตุ๊กตามิกกี้เมาส์นั่นก็แปลกแล้วนะ
แต่ครั้งนี้ถุงยังชีพแปลกกว่าเธอบอกแบบนี้นะคะ
ถ้ามีคนสนใจให้ติดต่อหน่อยละกันนะคะ

นอกจากการร่วมแสดงความไว้อาลัยต่อผู้จากไปแล้วแขกเรือ
ยังสนใจเลขฝาโลงของผู้วายชนด้วยนะคะ
เผื่อจะเอาไปนำไปเสี่ยงโชคค่ะ
ส่วนพิธีชาปนกิจจัดขึ้นพรุ่งนี้นะคะ สิบหกนาฬิกาค่ะ

เป็นไอเดียที่เกิดประโยชน์กับคนในส่วนรวมด้วยอะค่ะ ค่ะ